นี้สถานการณ์โควิดแบบนี้ก็พอชื่นใจอยู่บ้าง
คุณผู้ชมในสถานการณ์โควิดแบบนี้
ความช่วยเหลือต่างเราจะได้เห็นตลอดเลย
ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงเองหรือว่าวงการต่างนะคะ

คุณพีททองเจือให้การสนับสนุนล่าสุดได้รับความชื่นชมมากๆเลย
นี่คุณผู้ชมค่ะเป็นโพสต์ที่พี่พีชเนี่ยเขาได้โพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรม
พี่ทองเจือประกาศอุทิศโกดังบนพื้นที่กว่าสี่ไร่แถวหทัยราช
เอาไปทำโรงพยาบาลสนามค่ะ
หรือว่าเอาไปทำเตียงรักษาผู้ป่วยโควิดก็ได้
ทำไมต้องเป็นสองทีมนี้เพราะว่าเขามีประสบการณ์
ในการตั้งโรงพยาบาลสนามมาแล้วค่ะ
แล้วก็นะคะจะนำพื้นที่ไปปรับปรุง
ทำเป็นที่พักฟื้นผู้ป่วยด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะพี่พีชเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่พร้อมทีมงานนะ
ไปเช็คดูหน่อยว่าเออจะสามารถทำอะไรได้ไหมอย่างไรแบบนี้
พีชค่ะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะ
แกบอกว่าโอ้รู้สึกดีมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่าทุกครั้งที่ได้เห็นภาพข่าว
อย่างภาพข่าวล่าสุดที่ไทยรัฐแชร์คนแชร์เยอะ
โอ้โหคุณค่ะมันหดหู่
คนตายข้างถนนเห็นภาพแบบนี้มันทนไม่ไหวจริงคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพี่พีชก็ให้ได้รับการช่วยเหลือนี้
คอมเมนต์ชื่นชมถล่มทลายบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ
นาทีนี้มีอะไรช่วยได้ช่วยกัน
เรื่องช่วยเหลือผ่านไปแล้วมาถึงเรื่องครอบครัวบ้างดีกว่า
ลูกชายพี่พีชน้องโรเตอร์นี่คนนี้
คือน้องเนี่ยอายุแค่สิบสองขวบนะคะแต่ว่าน้องประสบอุบัติเหตุ
ล้มระหว่างเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ

แต่ว่าพี่พีชค่ะกำลังช่างใจอยู่ว่า
จะตัดสินใจให้น้องจะผ่าตัดดีหรือเปล่า
เพราะว่ากลัวมีปัญหาในอนาคตค่ะ
บ้านนี้เอ็กซ์ตรีมสุดยอดเลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
ที่ส่งครอบครัวพีชทองเจือค่ะ
อย่างแรกเลยที่เห็นทุกวันคือเจ็บป่วย

น้องอายุสิบสองเนี่ยเราก็ยังไม่อยากให้มีการผ่าตัดลักษณะ
ถ้าสมมติว่ามีสิ่งแปลกปลอมเช่นน็อตเข้าไปยึดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันจะหยุดการเจริญเติบโตส่วนนั้น
แล้วน้องอายุสิบสองกว่าเนี่ยกำลังโตไง
สิ่งที่เกิดขึ้นคือความยาวของขามันอาจจะไม่เท่ากัน
ใช้วิธีอื่นๆ เช่นแพทย์ทางเลือกการกายภาพแล้วก็ต่างๆช่วยอยู่

แต่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ดูแลใกล้ชิดอยู่แล้วแหละบ้านนี้นะคะ